ของการซื้อของออนไลน์กันต่อพ่อค้าออนไลน์บอกว่าเซ็งที่สุดนะฮะคือของเนี่ยขายไปแล้วแต่ตีกลับเพราะลูกค้าบอกว่าไม่เอาแล้วเขาก็ไม่ได้ เอะใจอะไรนะครับแต่ของสิ่งนั้นสิฮะมันเป็นหมวกกันน็อกยี่ห้อดังราคาแพง ตอนส่งกลับไปตอนส่งไปเนี่ยนะคือราคาเนี่ยเป็นหลักหมื่นแต่ไอตอนส่งกลับมามันไม่ใช่มันเป็นอีกใบหนึ่งราคาหลักร้อยไม่ถึง

ขายคืนได้ไหมคือไปบอกเมียแล้วเมียไม่ให้ซื้อเขาก็เลยยอมขายคืนฮะในราคา๑๙๐๐นะจากนั้นเนี่ยเขาก็นำเลขพัสดุมาตรวจดูปรากฏว่ากล่องสินค้าเนี่ยยังอยู่ที่คลังสินค้าปลายทางเมื่อสอบถามไปยังคอร์เซ็นเตอร์ของบริษัทขนส่งนะฮะพนักงานก็แจ้งว่าไม่พบข้อมูลการรับสินค้าปลายทางทำให้๑๗สิงหาคมในสินค้า
ถูกตีตีกลับมาถึงบ้านเปิดออกดูตกใจเลยครับสินค้าในกล่องมันเป็นหมวกกันน็อกคนละใบกัน สภาพเก่าแล้วนะฮะเหมือนถูกใช้งานมานานอ้าว
แต่เป็นเขาบอกเป็นยี่ห้อเดียวกันนะนะฮะราคาประมาณเขาบอกสองร้อยกว่าเท่านั้นแหละ
เปิดมาไม่ใช่โดยผมก็ได้รับของผมก็ถ่ายรูปหน้ากล่องไว้ให้
ไว้ให้ลูกค้าที่ไม่รับสินค้าเพื่อเป็นหลักฐานว่าของมาถึงพี่แล้วนะ
ครับ พอเปิดมามันก็ไม่ใช่
ผมก็เลยได้มีการโทรไปโทรไปสอบถามทางลูกค้า

น้องก็ยืนยันว่าไม่ได้เปิดทุกอย่างครับ

กล่องเหมือนเดิมเลยครับเพราะเพราะว่ากล่องอะ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าเพราะมันเป็นสก๊อตเทปใสนะครับพี่
ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีการการตัดกล่องหรือเปล่า

มันสันนิษฐานได้หลายหลาย ข้อมูลเลยครับตอนนี้

เรื่องนี้ได้รับความกระจ่างแล้วอ่านไปก็ดูแปลกเหมือนกัน
พ่อของน้องที่ซื้อหมวกจากพี่คนนี้นะครับ
ออกมาบอกแล้วว่าลูกชายเนี่ยไปขโมยเงินพ่อมาห้าหมื่นนะครับ

แล้วก็ไปตกลงซื้อกับพี่คนนี้ในราคาที่ผมแจ้งไปก็คือ สองหมื่นสี่พัน

เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่พอใจก็คือลูกชายที่จะเอาหมวกกันน็อก
บอกโอ้โหตอนซื้อซื้อสองหมื่นสี่ตอนจะขายคืนทำไมอะหมื่นเก้านะ

หมวกใบเก่าให้ไปซะเลยเพราะว่าหมั่นไส้ฮะ
ตอนนี้เขานัดเคลียร์กันแล้วนะครับ
ลองดูว่าเรื่องนี้จะจบยังไงฮะ อืม
เหมือนแค้นโดนกดราคามาอย่างนี้เหรอ อ๋อ นั่นแหละ